คุณผู้ชมเคยจับแมงจีซอนไหมฮะมันเป็นยังไงก๊อฟรู้จักไหมแมงจีซอน
มันมัน จะอยู่ ใน แถว ไหนอะภาค อีสานเหรอ?

ถ้าอย่างนั้นวันนี้ห้องข่าวเล่าป่วนเขามีวิธีที่จะเรียกจับแมงจีซอนมาสร้างรายได้ในช่วงไม่ทำนาครับ
ครับ เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงแมงจีซอนมะแรงประจำถิ่นไทยซึ่งไม่ได้มาไกลจากเกาหลี
ชาวบ้านหนองตาโล่เมืองย่าโมโคราช หารายได้พิเศษยามว่างเว้นจากการทำนา ด้วยการจับแมงกะชอน

ษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าแมงจีซอน โดยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ด้วยการบันทึกเสียงแมงจีซอนใส่แฟลชไดรฟ์
แล้วเอาไปเปิดผ่านเครื่องขยายเสียง ยิ่งเปิดเสียงดังมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งหลอกล่อให้แมงจีซอนออกมารวมตัวกันมากเท่านั้น
ส่วนเคล็ดลับนะครับชาวบ้านกระซิบดังๆว่าลำโพงที่ใช้ต้องเป็นแบบหอนปากแตรเพราะจะให้เสียงที่แหลมสูง
เหมือนเสียงแมงจีซอนที่เรียกร้องหาพรรคพวก ทั้งนี้นะครับหลังจับแมงจีซอนได้ก็จะนำไปคั่วรับประทานกันในครอบครัว
หากเหลือจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงในหมู่บ้าน สนมราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาท ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่สวยงามทีเดียว
แมงจีซอนไม่ใช่ไม่ใช่แมงในมูลสัตว์นะมันจะ
แมงแบบคล้ายกับจิ้งหลีดอะมันจะชอบเล่นไฟแล้วก็อยู่ตามต้นไม้แล้ว

ใช่ครับภาคกลางเรียกแมงกระชอน